ตอนนี้ชาวบ้านชุมชนสุขสรรพัฒนาในพื้นที่คลองสามวากรุงเทพ
กำลังหวาดภาวะกับรอยเท้าสัตว์ปริศนานะครับ
โดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยตีนหมีนะครับ
ไทยรัฐทีวีนำร่องรอยต่างไปให้นักวิชาการมเกษตรที่เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบนะครับ
นักวิชาการบอกว่าดูแล้วลักษณะเหมือนกับรอยเท้าของสุนัขมากกว่านะฮะ

นี่เป็นภาพรอยเท้าของสัตว์ชนิดหนึ่ง
พบในชุมชนสุขสรรพัฒนาเขตคลองสามวา
โดยชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ต่างก็เชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของหมี
หลังจากประมาณต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
เคยมีคนในหมู่บ้านบอกว่าเห็นหมีมาแล้ว
เป็นแม่หมีหนึ่งตัวและลูกหมีสองตัว
จากนั้นก็ค่อยพบรอยเท้าของสัตว์ไม่ทราบชนิด
ประมาณ สี่ถึงห้า จุดในหมู่บ้าน
ซึ่งนอกจากรอยเท้าที่พบแล้วยังมีรอยตะกุยต้นกล้วย
ที่ชาวบ้านปลูกไว้จนเสียหายและล้มลงมา

ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ก็หายไปนับสิบตัว

ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของหมี

เพราะพื้นที่ของหมู่บ้านกว่า ห้าสิบ ไร่

ทำให้ขณะนี้ชาวบ้านหลายคนรู้สึกหวาดกลัว
และไม่กล้าออกจากบ้านในช่วงกลางดึก
เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตราย
ก็กลัวดิวันนั้นน่ะวันอาทิตย์ขายของโต๊ะนั่งดูอย่างเงี้ยนั่งดูกลัวอะไรมันจะมา คือว่า มันมาทำลายต้นกล้วยถ้าเป็นหมา
คงไม่ทำลายต้นกล้วยหรอก แต่ตอนตีสามห้าสิบ
นาทีได้ยินเสียงมันขู่ ในคอคือคือคือ

มาต้นกล้วยล้มไปแล้ว คิดว่าเอ๊ะต้นกล้วย
มาตัด ก็ไปดูอีกทีมีรอยขูดข่วน แบบ มัน
หมามันไม่น่าจะหักต้นกล้วยได้แบบนี้

ได้นำภาพรอยเท้าสัตว์ที่ชาวบ้านสงสัยว่าจะเป็นรอยเท้าหมี
ไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ช่วยดูว่าแท้ที่จริงแล้วคือรอยอะไรกันแน่
ทันทีที่อาจารย์วุฒิทักษิณธรรม
อาจารย์ประจำภาควิชาสัตววิทยาเห็นรูปดังกล่าว
ก็ฟันทงเลยว่ารอยสัตว์ที่ชาวบ้านเห็นอยู่นั้น
เป็นรอยเท้าของสัตว์ในกลุ่มสุนัข
ส่วนจะเป็นชนิดไหนนั้นต้องดูรายละเอียดอีกครั้ง
แต่ขอยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่รอยเท้าหมีอย่างแน่นอน
เพราะปกติแล้วรอยเท้าหมีจะคล้ายกับรอยเท้าคน
คือมีอุ้งเท้าลักษณะยาวมีรอยนิ้วห้านิ้วและมีรอยเล็บยาว
ส่วนที่พบตามบ้านชาวบ้านนั้นมีเพียงแค่รอยนิ้วสี่นิ้ว

ขอยืนยันว่าเป็นรอยเท้าของสุนัขอย่างแน่นอน
จากรอยตีนที่เราเห็นเนี่ยยังไงก็ยืนยันว่าเป็นรอยของสุนัขแน่นอน
ส่วนจะเป็นเป็นสุนัขที่ชาวบ้านเลี้ยงในระแวกใกล้เคียง
หรือเป็นสุนัขอื่นตามธรรมชาติที่เข้ามา
หรือหลุดมาจากไหนอันนี้ไม่ได้ระบุ
แต่ว่ายังไงก็ยืนยันว่าไม่ใช่รอยไม่ใช่รอยตีนหมีแน่นอน
คือรอยตีนหมีต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็น
มีอุ้งเท้าตรงนี้ใหญ่ คล้ายๆรอยคล้ายๆรอยเท้าคน
แล้วก็มีนิ้วเหมือนกัน แต่ว่าจะมีเล็บอยู่ที่ด้านปลาย
ตรงนี้ถ้าเป็นรอย ตีนหมี แล้วก็มีห้าครับ หมี นี่จะมีห้านิ้ว
แต่ถ้าเป็นรอยตีนหมา หรือสุนัขนี่ก็จะเป็นแบบนี้
มันจะต่างกันชัดนะครับก็จะต่างกันเลย

ส่วนประเด็นที่ชาวบ้านสงสัยว่าหากเป็นสุนัขจริง
ทำไมจึงไปมีรอยเล็บตะกุยต้นกล้วยจนล้มลงได้
อาจารย์วุฒิบอกว่าตรงนี้หากดูจากรอย
ก็ยังไม่สามารถบอกว่าเป็นพฤติกรรมของสัตว์ชนิดไหน
ส่วนกรณีที่บอกว่าแมวหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุนั้น

เพราะพื้นที่ดังกล่าวใกล้แหล่งน้ำ
มีพื้นที่ป่าและต้นไม้จำนวนมาก
อย่างไรก็ตามอยากให้ชาวบ้านคลายกังวลใจว่า
รอยเท้าสัตว์ที่พบจำนวนมากรอบหมู่บ้านนั้น
ไม่ใช่รอยเท้าของหมีอย่างแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน